ถึงบ่ายสองโมงจะพาคุณผู้ชมไปเปิดทรัพย์รับโชคกันก่อนเลยค่ะ
ไปค่ะวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมค่ะ
ที่นี่เขาคึกคักเหมือนเดิมทุกงวดไม่เปลี่ยนเลยนะคะ
นี่คือบริเวณสาลาพระราหูแปดทิศของวัดสว่างอารมณ์
บนขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
สถานที่ประดิษฐานพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา
โดยมีพระครูยะติธรรมานุยุทธ์ก็คือหลวงพ่อแป๊ะนั่นแหละ
เจ้าอาวาสวัดเนี่ยนะคะที่เป็นเกจิชื่อดังแห่งลุ่มน้ำท่าจีน
ท่านได้ทำการประกอบพิธีบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชค
ตามกำหนดก็คือเดือนละสองครั้งก็จะเป็นวันก่อนสลากออกนี่แหละคุณ
บรรยากาศก็อย่างที่เห็นเลยนะคะคึกคักมาก
ประชาชนรวมถึงบรรดานักเสียงโชคทั้งหลายเขาเดินทางมาร่วมพิธีหนาแน่นเลย
สิ่งของที่ส่วนใหญ่นำมาก็จะเป็นเนี่ยค่ะกล้วยน้ำว้าไข่ไก่แบบนี้
พานมาเป็นเครื่องสักการะบูชาครับในระหว่างการประกอบพิธีนะคะ
บรรดานักเสี่ยงโชคบางคนเนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นคนเล่นของอะไรแบบนี้
ถึงกับร่ายรำออกมาเป็นท่าเหมือนเลื้อยเขาว่ากันว่าเหมือนกับพญานาค
เป็นท่าพญานาคร้องออกมาเสียงดังเลยคุณ
ก็สร้างความแตกตื่นให้กับผู้เข้าร่วมพิธีท่านอื่นมากเลยนะคะ
ในการประกอบพิธีใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงถึงจะเสร็จนะคะ
พระอาจารย์แป๊ะเนี่ยก็ได้นำน้ำมนต์ที่ประกอบพิธี
มาปะพรมให้กับทุกคนเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง
หลังจากเปิดทรัพย์รับโชคกันไปต้องทำยังไงคุณ
ไปนี่ค่ะไปหาเลขกันต่อนี่แหละค่ะภายในวัดเนี่ยเขาจะมีลานกว้างใช่ไหม
มีต้นตะเคียนทองอายุกว่าสองร้อยปีที่นำขึ้นมาจากบ่อทรายที่จังหวัดกาญจนบุรี
บรรดานักเสี่ยงโชคเนี่ยเขาก็จะมาเนี่ยค่ะถูทาทารูปคลำกราบไหว้
ขอเลขเด็ดจากตะเคียนทองต้นนี้เพราะว่าไหนก็มาที่วัดนี้แล้ว
อ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งไว้ข้างตาทองนิ้วรายคุณจำได้ไหม จำได้แล้ว
โอ้โหนี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะเพราะว่าคือตาทองนิ้วรายถ้าคุณสังเกตไปที่รูปปั้นเนี่ย
จะมีของพวกสร้อยทองมีเงินมีพวงมาลัยอะไรแบบเนี้ยเต็มไปหมดเลยเพราะว่าชาวบ้านเนี่ย
เขานำมาแก้บนหลังจากที่เคยถูกรางวัลกันไปแล้วส่วนใครได้เลขเด็ดเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ไม่ต้องไปหาที่อื่นเลยเดินออกมาหน้าวัดแบบนี้
คุณสามารถซื้อได้เลยถ้าเกิดเลขนั้นยังเหลือนะคะ
เขาก็จะมาตั้งแผงรอจำหน่ายสลากินแบ่งรัฐบาลมากมายกันแบบนี้
ถือว่ามาวัดนี้วัดเดียวนะคุณนะจบเลย
มาหนึ่งวัดจบที่เดียวเลยเปิดทรัพย์รับโชคส่องหาเลขเด็ดดูต้นตะเคียนส่องอ่างน้ำมนต์ได้
ไปวันนี้ทันไหม วันนี้ทันแต่เลขไม่เหลือเลย
เลขที่อยากได้นี่เกลี้ยงแล้ว ก็มันจะเป็นอย่างนั้นนะเอาจริง
ในวันที่ใกล้จะออกแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไอ้เลขที่อยากได้จะหายาก
ดิฉันชอบไปเซอร์เวย์นะวันที่สิบหกตอนเช้าเนี่ยเดินตามตลาดดูตามแผงลอตเตอรี่อย่างเงี้ย
มันจะเหลืออะไรบ้างเหลือยังไงเลขไหนที่คนซื้อเยอะแต่ละแผงเขาเป็นยังไงบ้าง